มาดูอีกหนึ่งคลิปเตือนภัยนะคะโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติงานต้องระมัดระวัง
คุณรู้ไหมว่าตัดย่าก็เป็นภัยได้งงไหม

เออคือตัดย่าอยู่ดีแต่ปรากฏว่ามันมีก้อนหินเนี่ยกระเด็นออกมา
แล้วก็ไปโดนรถที่เขาขับผ่านไปผ่านมา

นี่ อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ

เออคือเนี่ยมันขับอยู่กลางถนนคือเราก็ไม่รู้นะว่าใครจะตัดย่าตรงไหน
แล้วอยู่เนี่ยอยู่ก็คือลักษณะเหมือนมีแรงกระแทกแล้วกระจกก็เนี่ยแหละค่ะ
เหมือนโดนน้ำสาดคือแตกร้าวเป็นรอยทั้งบานเลย
เขาบอกว่าอยากให้ลงเตือนภัยกันหน่อยจากการตัดย่าบนเกาะกลางถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุ
คือมันมีคนตัดย่าอยู่ระหว่างอิดตัวหนอนบนเกาะกลางถนน
แล้วทีนี้มันดีดออกมา

มันดีดออกมาแล้วก็เนี่ยฟาดเข้ามาที่กระจกหน้ารถของรถคันนี้เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม

แล้วทะลุเข้ามาเนี่ยโอ้โหอันตรายหนักกว่านี้อีก
เขาบอกว่าโชคดีที่คนขับมีสติก็เลยไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรกะเสมช่วงระหว่างแยกหนองขาอย่างถึงแยกถนนมาลัยแมน
ช่วงเช้าวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ
เขาบอกเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยแล้วนะไม่ใช่ครั้งแรก
อยากจะเตือนภัยทั้งคนที่ใช้รถและที่สำคัญเตือนผู้ปฏิบัติงานด้วย
มีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้หน่อย
เพราะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะรุนแรงกว่านี้ ครั้งนี้เคราะห์ดีที่คนขับเขาสติดี แต่ถ้าเกิดใครที่เขาตกใจมากๆอะ เกิดหักหลบหรือว่าเสียหลักในการขับรถขึ้นมา หรือเป็นคนเดินผ่านขึ้นมาเนี่ยถึงตายเลย นะคะ อืมถ้าเป็นผมผมจะมองไม่เห็นนะ เพราะกระจกมันลาย หมดเลย เออดู ดิ ชะลอชะลอไปมอง ไม่เห็นจริงๆ คือ ก็ทำได้แค่เหยียบเบรกแล้วก็แบบคุม พวงมาลัยให้ตรงอะเนาะ